ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้จะบอกว่ากู้ภัยถึงกับอ่อนใจอะค่ะ
ลุงไปเถอะไปโรงพยาบาลลุงบอกไม่ไปไม่ยอมไปครับ
แกไปขี่มอเตอร์ไซค์ประสบเหตุอุบัติเหตุหน้าเนี่ยไปทิ้มกับโครนนะคะ
ครับ ตัวมือเนื้อตัวเนี่ยแผลถลอกเต็มเลยนะแต่ไม่ยอมไป
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าทำไมทั้งที่ตัวเองเจ็บขนาดนั้น
เดี๋ยวเฉลยดูคลิปนี้ก่อนค่ะ

คุยกันดีพวกผมมาช่วยพวกผมมาช่วย

เออ แกเป็นเงินเอง เหรอ

ผมไม่ได้สักดำนะฮะ

เดี๋ยวผมผมให้มานั่งตรงนี้
ผมไม่เป็นไร ใช่ไหมฮะ ผมไม่เคยว่าอะไรเขาเลย

ลิ้นเปรี้ยขนาดนี้คุณคิดว่า

ผมก็คิดว่าลุงแกคงไม่มีตังค์มั้ง

ถูกเลยค่ะเมามาค่ะ กี่ขวดแล้วกี่กระป๋อง

อีกแล้วนะคะแล้วดูนะ

เพราะว่าเลือดไหลเยอะเลยนะคะ

ทิ้มกับพื้นครูดกับพื้นแบบนั้น
เจ็บค่ะแต่ก็ยังไม่ยอมไป

เฉลยแล้วนะคะเพราะแกกลัว
ว่าเดี๋ยวจะถูกจับตัวไปส่ง

ตอนแรกก็นึกว่าโหเป็นห่วงรถมอเตอร์ไซค

เป็นห่วงตัวเองนี่แหละกลัวจะโดนคดี
นะคะกว่าจะคุยกันรู้เรื่อง

ปฐมพยาบาลบาดแผลที่แตกบนใบหน้า
ต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมตะล่อม

คุณลุงท่านนี้วัยหกสิบห้าปีแล้ว

พอเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าช่วยเหลือ
แกไม่ให้เข้าไปใกล้ตัวแกนะ

ทำไมปุ้ยทำเหมือน อันนี้

เดี๋ยวคุณผู้ชมคิดว่าดิฉันดื่มเมาแล้วขับไม่นะ
ไม่นะคะคุณผู้ชมแซวกันเล่นนะคะ

ไม่ต้องมายุ่งคือแกไม่เข้าใกล้ตัวแก

ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งคนหกล้มเขมร

แล้วลุงเองก็ล้มหน้าถลาย

ปักอยู่ในโครนนะคะจนหัวแตก

กู้ภัยสุดท้ายก็ได้นะคะ

เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วใกล้จุดเกิดเหตุก็คือป้อมยามสายตรวจบ้านเด่นค่ะ

กู้ภัยใจเย็นใจเย็นค่ะ
เย็นมากนะคะยืนเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนาน
คนเมาเนี่ยต้องยอมรับว่าคุยกับเขายิ่งต้องใจเย็นเลยนะ

ที่สุดแล้วลุงยอมให้ทำแผลนะคะ

บ้านอยู่ที่ตำบลนาโบดห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณยี่สิบกิโลเมตร
หลังจากที่กู้ภัยคุยแล้วได้ความประมาณว่า
ทะเลาะกับคนที่บ้านมาแล้วก็มาดื่มเหล้าจนเมาไม้
ก่อนที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แต่ระหว่างทางฝนมันตกถนนมันลื่น
ประกอบกับลุงเมาองค์ประกอบมาครบเลยนะคะ นะ ครับ

แกก็เลยเสียหลักล้มข้างทางนะคะ
แต่พอประสบเหตุแล้วแกก็ไม่ยอมให้ใครมาช่วยแก
เพราะแกกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนจับตัว
ส่งตำรวจข้อหาเมาแล้วขับ

คือตอนแรกเนี่ยกู้ภัยคิดว่าแกห่วงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์เอ่อ
กู้ภัยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่บ้านให้

แกห่วงตัวเองนั่นแหละค่ะกลัวจะโดนคดีเมาแล้วขับ